บอกเลยว่ายิ้มแบบแก้มแทบแตกจริง

เบลล่ารานีค่ะล่าสุดออกงานนะ

ไม่ได้คิดจะเป็นการเปิดตรงเปิดตัวใดทั้งสิ้น
เขาก็ไม่ได้ไปกันแพ็คคู่นี่ใช่ไหมไปกันหลายคน
โอ้ยนะคะเยอะมากเลยค่ะ
งานนี้เบลล่าชี้แจงว่าเต็มใจอยากจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆนะคะ
ไม่คิดว่าจะเป็นการเปิดตัวอะไรทั้งนั้นเลยค่ะคุณ
นักแสดงสาวยังอัปเดตถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มต่างช่องให้ได้ฟังกันด้วยนะคะ
รวมถึงชี้แจงกระแสข่าวที่แฟนคลับคู่จิ้นบ้านจิรานีค่ะ
แตกซะแล้วค่ะคุณคะมีการแยกทางค่ะ
เพราะว่าพักหลังนะคะเธอลงรูปคู่กับพี่เวียทียิป
จนทำให้แฟนนั้นลืมภาพจิ้นกับเจมส์จิรายุทธ์ค่ะ
ซึ่งเบลล่านะก็จะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
เจตนาที่อยากไปช่วยเหลืออยากไปอะไรอย่างนี้มากกว่า
เปิดคู่ทำบุญคู่กันร่วมกัน

พี่เขาถ่ายรูปเยอะถ่ายไปหมดไม่รู้เท่าไหร่กี่ฟิล์ม

ชัดเจนมากขึ้นไหมคือเบลมองว่ามีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นมากกว่า

ที่เป็นบ้านคู่ที่ยังก็ยังติดตาม

หลังจากหลังจากที่ที่เบลไปช่วยน้ำท่วม
ทำงานได้เบลทำงานได้กับทุกคนเลยค่ะ

เพราะว่ากับเจมส์ก็คือเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่แล้ว

ทีมเบลทีมเจมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้
อันนี้เบลไม่ทราบจริงค่ะก็ยังมี
ก็ยังมีคนที่ยังติดตาม
ยังให้กำลังใจเบลอยู่นะคะ
ส่วนบ้านจีรานีอย่างที่มีข่าวดราม่าออกไป

ว่าจะรู้สึกดราม่าน้อยอกน้อยใจ
ก็ได้ยินที่มีคนบอกมาว่าแบบอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่า
แล้วแต่มุมมองในแต่ละคนดีกว่าครับผม
แต่ว่าแต่ว่าอย่าว่าใครเลยดีที่สุดครับผม
คือในคือในเรื่องของงานไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่ายังไง

ผมว่าทุกคนที่ชื่นชอบในตัวศิลปิน
ก็ต้องมาจากผลงานหรือว่าบทบาท
จากที่เล่นกันมาทั้งนั้นแหละครับ

ชอบอะไรก็ชื่นชอบกันในผลงานครับ

หรือว่าจะมีการเปลี่ยนคู่กันไปเรื่อยก็ได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการสีสันของวงการบันเทิงกันแล้วกันนะคะ